คือมีชาวบ้านที่เขาไปร่วมงานศพผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า นะคะที่จังหวัดสระบุรีที่วัดหลังสวน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยอะค่ะเขาก็ต้องทำหน้าที่ช่วยกันแบกโลงศพขึ้นไปบนเมรุเพื่อทำพิธีฌาปนกิจ แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็คงจะทำงานกันหนักแล้วก็เหนื่อยมากนะคะมีเจ้าหน้าที่หนึ่งคนล้ม แครับอืม โอ้โหล้วก็ล้มแล้ว

ดี๋ยวลองไปดูนะคะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเอาใหม่
นี่ค่ะในคลิปคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงใช่ไหมคะว่าไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
คือคนที่เขาไปร่วมงานศพเขาส่งเสียงให้กำลังใจกู้ภัยที่ช่วยกันแบกลงศพขึ้นไปแล้วลื่นล้มแบบนี้ค่ะ
นี่นะคะเป็นอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจุดอำเภอหนองโดนค่ะ
นำร่างผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ที่รับมาจากโรงพยาบาลพระพุทธบาท
แล้วก็ช่วยกันสี่คนยกลงศพขึ้นไปบนเมน
และหนึ่งในนั้นลื่นล้มนะคะโลงศพก็ร่วงลงมาด้วย
แต่ชาวบ้านและญาติพี่น้องที่ไปร่วมงานศพเขาก็ตะโกนให้กำลังใจ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับทางอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยูคนที่ล้มอะค่ะ
เป็นผู้หญิงนะคะคุณผู้ชม เป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงนางสาวสุพรรณสา โอ้โห
มีสนมอายุสามสิบห้าเธอก็พาไปดูที่บันไดของเมนวัดหลังสวนนะคะ
จุดที่ลื่นล้มอะนะเธอบอกว่าคือผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้หญิง
เสียชีวิตด้วยโรคโควิดสิบเก้าแต่ผู้เสียชีวิตน้ำหนักเยอะ
น้ำหนักร้อยกว่ากิโลอะค่ะแล้วตัวคุณสุพรรษากู้ภัยที่เป็นผู้หญิงอะ
เธอบอกว่าเธอก็เนี่ยมีรอยช้ำที่เข่าที่แขนคือวันเกิดเหตุมันร้อนจริงร้อนมาก
แล้วก็เผาศพโควิดสิบเก้าหลายศพต่อเนื่องนะคะไม่ได้พักเลย
กู้ภัยบอกเหนื่อยมากจริงอ่อนล้ากันมากจริงก็ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโควิดด้วย
พื้นมันเลยลื่นครับพอฉีดพ่นแล้วมันก็ลื่นนะคะพื้นของเมนเป็นแบบหินขัดมันนะคะ
แต่อาสาทุกคนก็สู้นะคะลื่นล้มไม่เป็นไรทำงานหนักไม่เป็นไร
ก็ทำงานด้วยใจกันทุกคนเลยค่ะ
เจ็บด้วยเหนื่อยด้วยอะค่ะ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ไม่แตกไม่หัก
ก็มีบาดแผล เขียว ช้ำกันบ้างนะคะเพราะว่ากระแทกกับขั้นบันได
ผู้ป่วยมีน้ำหนักประมาณร้อยต้นๆค่ะ ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงผู้ชาย
พอดีวันนั้นมีอากาศร้อนด้วยแล้วเราก็ไปรับศพมาเผาต่อเนื่อง
โดยไม่ได้พักกันเลยค่ะ ก็เลยมีอาการเอ่ออ่อนล้าบ้าง
แต่เราก็สู้กันต่อไปค่ะ
และคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะคุณผู้ชม
มณฑาผิวอ่อนนะคะก็บอกว่าวันนั้นร้อนมากจริงจริง
เตรียมที่จะเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
บันไดของเมนสูงด้วยค่ะแล้วก็พื้นลื่นด้วยค่ะ
ก่อนหน้านี้มีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อแล้วพื้นมันก็เลยยิ่งลื่นเข้าไปใหญ่นะคะ
น้องก็ต้องใช้กำลังกันยกลงศพขึ้นเมน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้คือ
ไม่ได้คิดว่าน้องกู้ภัยจะล้มนะคะคือตั้งใจจะถ่ายภาพเอาไว้เฉย
พอน้องล้มเนี่ยทุกคนที่ยืนอยู่ด้านล่างตะโกนให้กำลังใจ
บอกลุกขึ้นสู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ยกใหม่
ก็เป็นกำลังใจให้กับกู้ภัยทุกท่านนะคะ
เพราะว่าจะเช่าไปช่วยก็ไม่ได้ใช่ไหม

โอ้โหก็ทำงานกันหนักนะคะช่วงนี้ก็เหนื่อยกันทุกคนค่ะ
คือไม่ใช่แค่น้ำหนักของผู้เสียชีวิตนะฮะต้องมีน้ำหนักของโลงด้วยนะครับ
ทุกผู้ชมครับตัวเลขโควิดสิบเก้าเดี๋ยวค่อยไล่ให้อีกทีนะครับ